รวมถึงพระเอกนางเอกด้วยนะคะอย่างยายาณเดชน์คุณผู้ชมค่ะ

เป็นอะไรคะ เออนะ

น่ารักนะดูดิทำท่าอะไรก็น่ารักอุ้ยคุณแม่คุณเอ้ยน่ารักมากๆเนาะ
แฟนเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยโอ้ยอยากเห็นมาตั้งนานแล้ว
จัดให้แฟนซะหน่อยนะคะสำหรับคาเฟอีนของพี่หญิงลีค่ะ
เรื่องงานเนี่ยว่าปังแล้วเรื่องบุญของคู่เลิฟคู่นี้
ณเดชน์ยายาไม่เคยพร่องคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เดินทางนะคะ
ไปทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดหนองรีเตรียมจะไปทำและที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
โดยตั้งใจนะนำเงินไปสร้างสะพานที่มันผูกพังแล้ว
แฟนค่ะก็แซวกันว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นแบบว่า
ทำบุญสารรักเชื่อมใจทั้งคู่หรือเปล่าเป็นแบบสะพานข้ามรักไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน
อะไรอย่างเงี้ยเออนะคะส่วนเรื่องที่ไปรำบวงสวงนั้นยาย่าเนี่ย
ก็บอกเลยว่าหากมีโอกาสนะคะก็อยากไปรำเหมือนกันนะคะ
เมื่อครั้งที่เคยไปรำถวายพ่อปู่พญานาคไงที่คำชโนธ
อันนี้สวยงามมากประทับใจมากไม่คิดว่ายาย่าเนี่ยจะรำได้สวยงามขนาดนี้
อันนี้ไปกับน้องแต้วด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงยาย่านิดนึง
เป็นวัดแล้วก็พระอาจารย์ที่ทางย่ากับพี่แบร์นับถือมากๆ แล้วก็เหมือน ไปที่วัดนี้บ่อยที่ฉะเชิงเทรา
เป็นการสร้างสะพาน ใช่ค่ะเป็นการสร้างสะพานจากจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
มันหักแล้วค่ะใช่ค่ะก็เลยต้องต้องทำให้แบบการเดินทางของทั้งทั้งคนในในชุมชนแล้วก็พระท่านเดินเราจะได้สะดวก
เออของแบบนี้คุณผู้ชมค่ะมันเป็นสิริมงคลชีวิตจริงๆนะคะ
ทำไว้ไม่เสียหายแต่เราก็ยังอยากเห็นอยู่นะแล้วก็ที่สำคัญ cover บ่อยๆนะจ๊ะ
ในติ๊กต๊อกก็ชอบกับพี่ณเดชน์ เออน่ารัก เพลงอะไรก็ได้ให้มาคู่กันนะ